เอาล่ะมาดูความคืบหน้าคดียิงฝาแฝดแต่ว่าเป็นแฝดผู้พี่ที่ เสียชีวิตไป ค่ะ
แต่โฟกัสมันไปที่ในแมนในแมนคนยิง
โอ้โหพฤติการเขา มือหนึ่งเมืองไทย มือหนึ่งเมืองไทย
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้พอไปถึงห้องขังที่สภ.พุทธมณฑลปรากฏว่า
พอไปอยู่ในห้องขังปั๊บนะฮะโอ้โหคลุ้มคลั่งหนักเลยครับ

เสียงแมนทะลุออกมานั่นน่ะจากชั้นไหนน่ะสามได้ไหม

ผมอาจจะทำไม่เหมือนขออภัยนะครับ
คือเขาบอกว่านกที่เกาะตรงหลังคาตรงนั้นยังต้องบินหนีเลยอะ นะ โอ้โห

จะทำข้อความมาให้คุณผู้ชม

ฟังไม่ออกไงก็เลยไม่ได้ทำต้องขออภัยด้วย
ฟังไม่ออกนะครับ โอ้นี่นกบินเลย

อารวาสแบบนี้ทั้งคืนนะครับ

ไปส่งสารฝากขังผลัดแรก

ตำรวจต้องใช้กำลังมากกว่าสิบนายไม่น่าเชื่อ

ครับคุมตัวในแมนลงจากโรงพัก
ซึ่งระหว่างที่นายแมนเดินลงบันไดมานะฮะ
แน่ อะไม่ไม่ ฮะพูดเลยนะ

แมนเบอร์หนึ่งเมืองไทย เอาไอ้แมนเบอร์หนึ่งเมืองไทย แมนแมนใครสั่งแมนเปล่า

ลูกชายใช้สารเสพติดอะไรไหมคะคุณแม่ ไม่เคยค่ะ โอ้โห

องไทย คือคือเขาพยายามตะโกนตำรวจก็เหมือนกับจะพยายามปิดปากนะเออ

มาดูแม่ของนายแมนเขาเนี่ย

เตรียมจะแต่งตั้งเป็นทนายสำหรับสู้คดีเลย

ให้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ว่าไม่พบสารเสพติดนะนี่ทนายบอก
ส่วนพฤติกรรมที่แสดงออกแบบนี้

เขาเชื่อเรื่องศัยศาสตร์ ก็เลย แล้วยังไง
วาสอารวาสนี่ไม่ได้คลั่งนะ

ตามที่พี่เบิร์ตบอกอยู่ เออ ก็เลย ดอมเข้าใจไหมองค์ลง

องค์ลงศักดิ์เยอะ ด้วย องค์ลงองค์ลง
ขณะที่แมนเนี่ยทนายพูดนะ

ไม่เชื่อหรอกว่าแมนจะทำเรื่องนี้ด้วยตัวเอง

เด็กคนนี้ผู้ต้องหาคนนี้เขาหัวอ่อน เขาไม่ติดยาเขาไม่ได้เล่นยาเขาได้อะไรเลย
เขาหัวอ่อน คือเห็น ทางญาติเขาบอกนะฮะ ว่าเขาไปลงของลงของหมายถึงว่าไปครอบครูอะไรมาหรือเปล่าไม่ทราบ
สำหรับอาการของไปดูอาการของนายโกมลหรือว่าเรสนะครับแฝดผู้น้องที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บตอนนี้เขายังรักษาตัวอยู่ใน

ที่ประกอบพิธีสวดนายโกมินนะครับ
ผู้พี่เป็นคืนที่สองแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ครอบครัวก็จะทำพิธีชาปนกิจกำหนดวันแล้วครับ

ยังทำใจไม่ได้หรอกครับกับการจากไปของลูก
แล้วก็ย้ำบอกว่าแม้จะฝากขังในแมนไปแล้ว

เรียกร้องให้ตำรวจเร่งตามจับคนที่ร่วมก่อเหตุ
คืออย่างชวนไงที่บอกว่าต้นเรื่องน่ะ

โกมินโกมลไม่พอชวนไม่พอใจแฝดสองคน
เพราะว่าอะไรอาจจะไปเผยความลับให้เมียของชวนรู้

ใช่แล้วชวนก็เลยไปว่าจ้างแมนให้มาก่อเหตุ ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้สัมภาษณ์ชวนเลยนะ
ครับ โอ้